มาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมโซเชียลเขาแฉเรื่องนี้กันเลยนะ
ใช่ค่ะคนเห็นแล้วคนก็บอกว่าโอ้โหนี่คืออมัยมุกมารวมกันมากองกันอยู่ตรงนี้
คุณผู้ชมคิดดูสิเขาบอกเป็นมิติใหม่แห่งการเล่นไฮโล
ไฮโลกันกลางผับกลางโต๊ะกลางกระดาษกลางอุปกรณ์กัน
ธรรมดาถ้าไปเล่นในบ่อนหรือบ่อนผิดกฎหมายก็ยังไม่แปลกเท่านี้
แต่เนี่ยดูกลางผับแบบนี้ค่ะ
โอ้โหข้างหลังก็เปิดไฟวิบวับไปสิอยู่ในผับนะ
ใช่ค่ะโต๊ะนี้ก็กางแผ่นไฮโลไว้เล่นกันเลย
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมในเฟซบุ๊กนะอยากเป็นคนดีศรีสงขลานะ
เขาลงคลิปภาพนี้เป็นบรรยากาศการเล่นไฮโล
อยู่ตรงบาน้ำในสถานบันเทิงชื่อดังของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
แล้วที่เห็นมีการเอาเป็นอะไรแปลนไฮโลเหรอ
มาวางบนบาน้ำแล้วก็เอาจานรองเอาลูกเต๋ามาเขย่าเปิดมาเขย่า
ปิดด้วยฝากระติ๊บเล่นกันแบบเปิดเผยไปไหมอะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะเจ้ามือรับแทงคนมาเล่นเสร็จสับอยู่ตรงนั้น
เอากินเหล้าไปด้วยแทงเอาเอาเงินสดกันอู้บรรยากาศค่ะ
เปิดไฟที่โทรศัพท์มือถือเอาส่องดูซิ
ดูว่าบางทีมันมืดไงในผับมันมืดใช่ไหม
ก็ต้องส่องไฟฉายจากมือถือแหละ
แล้วด้านหลังบนเวทีก็แสดงกันไปสิ
นักร้องก็ร้องดนตรีก็เล่นไปโลโก้สถานบันเทิงก็เห็นอยู่
นี่โซเชียลเขาฮือฮามากเลยนะ ครับ
บอกว่าอุ๊ยนี่ใช่ผับจินหลงของตู้ห่าวหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิแล้วเขาก็บอกเล่นพนันกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ยังถ่ายคลิปโพสต์โชว์ลงโซเชียลอีกด้วย
เล่นจริงหรือมีการพนันจริงในผับ
โอ้โหแค่ในผับก็ขออนุญาตเปิดสารบันเทิงนะ
แต่ถ้ามีการพนันจริงมันจะเป็นบ่อนผิดกฎหมายด้วยนะ

เดี๋ยวฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเข้าไปดูหน่อยไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ